ท่านผู้ชมครับมาดูคดีนี้หน่อยนะฮะ
มีหญิงสาวคนหนึ่งเธออายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ไปร้องขอความช่วยเหลือทางคดีจากคุณกันจอมพลัง
อ้างว่าถูกทหารหนุ่มยศสิบเอกคนหนึ่งบุกเข้าไปอนาจารย์ในบ้าน
พยายามข่มขืนไปร้องเรียนที่ผู้บังคับบัญชาของเขา
แต่เรื่องไม่คืบหน้าเลยนะฮะ ก็เลยต้องแจ้งความ
นี่แล้วมีหลักฐานนะครับที่เป็นคลิปที่ถ่ายเอาไว้
หญิงสาวคนนี้นะสมมุติว่าชื่อคุณออยก็แล้วกัน
บอกว่าถ่ายคลิปเอาไว้ตอนที่สิบเอกคนหนึ่งอายุสามสิบปี
สมมุติชื่อสิบเอกออฟนะกำลังรีบสวมกางเกง
นี่ฮะหลังจากบุกเข้ามาลวนลามเธอในบ้าน

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในบ้านพักในค่ายทหารมณฑนทหารบกที่สิบเจ็ดนะครับ

นี่เธอบอกเธอถ่ายคลิปเอาไว้ได้ทันนะฮะ
วันนี้คุณกันจอมพลังก็เลยพาผู้เสียหาย ไปพบ
ภูมิกับการสพลัดย่านะครับ
พันตำรวจเอกเตชินบรรจง
เพื่อเร่งติดตามความคืบหน้าทางคดีนะครับ
ผู้เสียหายนะฮะคุณออยบอกว่าเธอทำงานเป็นเสมียนในค่ายทหารนะครับ
เมื่อเก้าโมงเช้ายี่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
กำลังแต่งตัวจะออกไปราชการที่กรุงเทพ
แล้วอยู่เนี่ยสิบเอกออฟที่เป็นเพื่อนร่วมงาน
แล้วก็อาศัยอยู่ในบ้านพักทหารในค่ายเดียวกัน

ขอมีอะไรด้วยหน่อย จากนั้นก็เข้ามาประชิดตัวเธอก็เลยรีบหยิบมือถือมาถ่ายรูปนะฮะ
แล้วก็ขู่ว่าถ้าเกิดทำอะไรไม่ดีเนี่ยจะเอารูปไปฟ้องเมียนะ
แต่สิบเอกออฟไม่กลัวเลยนะฮะ
ยังเข้ามาโอบกอดเธอจากทางด้านหลังแล้วก็พยายามจะ อนาจารย์จะข่มขืนเธอ
เธอบอกเธอก็พยายามขัดขืนนะแล้วก็ใช้อุบายหลอกล่อ
บอกเออเดี๋ยวขอให้หมดประจำเดือนก่อนได้ไหม
ซึ่งเธอบอกความจริงเธอก็เป็นเป็นประจำเดือนจริงนะฮะในตอนนั้นในวันเกิดเหตุ
บอกเอาหมดประจำเดือนก่อนได้ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาที่อื่นนะ
แล้วก็ค่อยมีอะไรกันสิบเอกออฟก็ยอมปล่อย
ในช่วงนั้นเธอก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งนะฮะ
เพื่อเป็นหลักฐาน แล้ววิ่งหนีขึ้นไปด้านบนบ้านล็อกประตูห้อง
โทรเรียกให้คนมาช่วย ส่วนสิบเอกออฟก็ใส่กางเกง
นี่ฮะพยายามจะใส่กางเกงนี่ฮะเธอบอกตอนนั้นเธอก็
เอาหลักฐานเนี่ยไปร้องเรียนกับผู้บังคับบัญชาซึ่งเป็นหัวหน้างานของสิบเอกออฟนะครับ
ผู้บังคับบัญชารับปากว่าเดี๋ยวจะให้สิบเอกออฟมาเจรจาแล้วก็ทำการขอโทษ
แต่ผ่านไปห้าวันเรื่องเงียบ นี่ รอยช้ำที่ ต้นขาของเธอนะฮะ
เธอบอกเธอหนีขึ้นชั้นบนล็อกประตูเลยสิบเอกออฟก็ใส่กางเกงแล้วก็ออกไป
สิงหาคมเธอบอกเธอตัดสินใจไปลงบันทึกประจำวันกับตำรวจนะฮะ
แล้วก็ไปพบรองผู้บัญชาการค่ายทหารอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านไปอีกเจ็ดวัน ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย
แถมเธอถูกสั่งตั้งกรรมการสอบสวน ว่าเป็นคนเอาภาพ เอารูปของสิบเอกออฟ
ที่กำลังทำอนาจารย์กับผู้เสียหายคนอื่นในค่ายเดียวกันเนี่ย
แล้วหัวหน้างานของสิบเอกออฟก็มาบอกให้เธอเขียนข้อเสนอเป็นตัวเลขมา
ถ้าเกิดจะเรียกร้องค่าเสียหายแต่เธอบอกเธอไม่เอาเงินนี่เห็นไหม
เนี่ยเธอบอกเธอไปหาหลักฐานมาว่าเธอไม่ได้โดนคนเดียว คนอื่นเขาก็โดน ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าเธอเนี่ย ถูกหน่วยงานเนี่ยตั้งกรรมการสอบว่าเอาไปโพสต์อย่างนี้เนี่ย
มันสร้างความเสื่อมเสียชื่อเสียงให้กับหน่วยงานต้นสังกัดนะ
แล้วหัวหน้างานของสิบเอกออฟมาบอกเธอบอกเอาเขียนข้อเสนอเป็นตัวเลขมา
เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายมาแต่เธอบอกเธอบอกไปแล้วเธอไม่เอาเงินนะ
แค่รู้สึกว่าเธอต้องการความเป็นธรรมทางคดี จึงตัดสินใจไปแจ้งความ
นี่นะฮะ แล้วเอาเรื่องเนี่ยมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากคุณกันจอมพลัง
เพราะกลัวคดีมันจะไม่คืบหน้า คือเธอบอกสิบเอกออฟเนี่ยทำพฤติกรรมแบบนี้
ไม่ได้ทำกับเธอคนแรกนะฮะ มีเหยื่อมาสองสามคนแล้วที่ถูกลวนลามนะครับ
บางคนถึงขั้นถูกถ่ายคลิปเอามาอวดเพื่อนร่วมงานก็มีนะ
อ้างว่าเคยไปมีสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้แต่ไม่มีใครกล้าเอาเรื่องเพราะกลัวอับอาย
แล้วก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าสิบเอกออฟเนี่ยเป็นคนมีฐานะ
มีเส้นสายในหน่วยงานที่ผ่านมามีชื่ออยู่ในหน่วยงานสังกัดเดียวกับเธอ
แต่ไม่เคยมาทำงานที่ต้นสังกัดเลย ผู้บังคับบัญชาก็อ้างว่าอ๋อเขาไปราชการ
ไปราชการ แต่เธอสืบทราบมาว่าสิบเอกออฟเนี่ยไม่ได้ไปไหนหรอก
ทำงานอยู่ที่โรงสีของตัวเองที่จังหวัดชัยนาทนั่นแหละ กับพฤติการแบบนี้กับผู้หญิงหลายคนในหน่วยเราแล้ว เขา สองสามคนนะคะ เขาชอบมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่นแล้วก็เอาคลิปมาประจานเอามา อวดอ้างที่ทำงานว่าได้แล้วคนนี้ได้แล้วแอบเออประมาณเท่าไหร่พอพอ แจ้งได้ไหมฮะ เท่าที่ รู้เหรอ
บ้านเมืองเราจะได้รับความเป็นธรรมจากศาลบ้านเมืองเพราะเรามั่นใจ ในความยุติธรรมพอรู้ว่าเป็นศาลทหารนั้น
กลัวทั้งสำนวนจะช้าส่งอายการอาหารนู่นนี่นั่นด้วยความที่เขาก็เป็นเด็กตาย

ของเราได้รับข้อความแชทนะฮะที่ผู้เสียหายเนี่ย

ดีที่หนูรอดจากพี่แกมาได้
เมื่อก่อนชวนหนูไปกินข้าวด้วยบ่อย

พูดคุยกับเหยื่อคนอื่นนะครับ คือทางคุณออยผู้เสียหายบอกว่า
ที่ต่อไปนะบอกหนูโชคดีมากถ้าวันนั้นพี่ไม่เป็นประจำเดือน
พี่ก็คงเสร็จเหมือนกัน ดิ้นจนหลุดออกจากมัน
แต่มันทารุณพี่มากนะเรื่องมันแดงเพราะพี่ไปฟ้องคุณนายผบ.
ผู้เสียหายอีกคนนึงก็ตอบกลับนะครับบอกหนูก็รู้มา
ในมธบรพพี่แกหลายคนแล้ว ขณะที่คุณออยก็ตอบกลับไปบอก
ไม่อยากให้ผู้หญิงตกเป็นเหยื่ออีก ลูกก็มีลูกสาวอยากให้มันคิดได้
ใจพี่สงสารลูกเมียมันมากเลยนะแต่ก็ไม่ควรทำแบบนี้กับพี่
มันคิดสั้นมากไป นี่นะฮะ มีอีกแชทหนึ่งนะครับ
เป็นแชทที่ทางคุณออยผู้เสียหายเนี่ย คุยกับผู้บังคับบัญชาของสิบเอกออฟ
ข้อความก็คือบอกใจเย็นพรุ่งนี้มาคุยได้เลยสักเก้าโมง
เดี๋ยวให้เต่าบอก ที่ส่งมาของหนูสีขาวหรือสีเขียว
งงว่าใครคุยกับใครหนูใจเย็นนะพี่น้องกันทั้งนั้น
กินข้าวหม้อเดียวกันมา อันนี้เธออ้างว่าเธอคุยกับผู้บังคับบัญชาของ สิบเอกออฟ
คุณกันจอมพลังบอกว่าหลังจากได้รับทราบเรื่องราวนะครับก็สงสารแล้วก็เห็นใจ
เพราะว่าน้องผู้เสียหายไม่ได้รับความเป็นธรรมจากทางผู้บังคับบัญชา
ตอนนี้เตรียมทนายความเอาไว้แล้วนะครับเพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีให้
คุณกันจอมพลังก็เลยฝากไปถึงหน่วยงานทหารต้นสังกัดของผู้เสียหาย
หรือว่าทางผู้ก่อเหตุด้วย ว่าอย่าห่วงเรื่องชื่อเสียงของหน่วยงาน
ควรเป็นห่วงเรื่องของผู้เสียหายที่ถูกกระทำเป็นหลัก

มีหน้าที่ปกป้องพี่น้องประชาชนคนในหน่วยท่าน
ผมก็คิดว่าท่านควรที่จะปกป้องนะครับนะครับไม่ใช่ปกป้องคนที่เขากระทำผิด
เราก็พยายามที่จะไปหาข้อเท็จจริงให้นะ
แต่วันนี้ทางหน่วยงานยังไม่มีการชี้แจงอะไรออกมานะครับท่านผู้ชมครับ
บุคคลภายนอกก็ไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้อยู่แล้ว
เราก็ไปที่โรงศรีแห่งหนึ่งที่จังหวัดชัยนาธนะครับ
ซึ่งทางผู้เสียหายเนี่ยเขาอ้างว่านี่ความจริงเนี่ยชื่อของคนก่อเหตุ
นี่อยู่หน่วยงานเดียวกับเธอเลยนะไม่เห็นเคยมาทำงานเลย
อยู่แต่โรงสีตัวเองที่ชัยนาฏ ซึ่งพอไปถึงเนี่ยมีเพียงรถบรรทุกข้าวเข้าออกนะฮะ
แต่ก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลว่าสิบเอกออฟอยู่ไม่อยู่อย่างไร
เผื่ออยากจะชี้แจงเพิ่มเติมว่าเออตกลงแล้วเนี่ย
มันตรงไม่ตรงกับทางที่ผู้เสียหายเข้าไปร้องเรียนไปแจ้งความนะครับ
เรื่องทางคดีนะครับพันตำรวจเอกเตชินบรรจงภูมิกับการสพลาดย่า
บอกว่าขณะนี้ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานไปมากกว่าร้อยละเก้าสิบแล้วนะฮะ
คาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินเจ็ดวันนะครับจะเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหาได้
จากนั้นจะส่งสำนวนฟ้องไปยังอายการสารทหารในสี่ข้อหา
ถ้าดูจากทางหลักฐานที่ผู้เสียหายมีคือพยายามข่มขืนกระทำชำราว
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีโดยใช้กำลังประทุษร้าย
เข้าไปในเคหสถานของผู้อื่นโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร
และข้อหาทำให้เสียทรัพย์นี่นะฮะจะแจ้งเบื้องต้นสี่ข้อหาด้วยกัน